เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อ

ไปในเมืองไทยประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ
พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยววิถีชีวิตแบบชุมชน
ใช่แล้วที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวไม่อยากให้พลาดเลย
หอการค้าจังหวัดประจวบคิริขันได้นำกลุ่มผู้ประกอบการ
ในธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันทั้งหมด สิบห้า ราย
ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนปากคลองบางนางรม
แปลว่าจะต้องมีหอยนางรมถูกต้องแล้วค่ะ
ไปสำรวจเพื่อที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
และท่องเที่ยวด้วยการมีส่วนร่วมกับชุมชนนั่นเอง
ซึ่งบริเวณคลองบางนางรมเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนังรม
ตามธรรมชาติมากว่าเจ็ดสิบปีรอบข้างก็จะเป็นป่าชายเลนค่ะคุณผู้ชม
รายล้อมไปด้วยต้นโกงกางแล้วก็บ้านเรือนนะคะ
เส้นทางคลองบางนางรมเนี่ยเป็นเส้นทางที่เชื่อมจากอ่างเก็บน้ำคลองบึง
และเป็นเส้นทางระบายน้ำเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก
ไหลลงสู่ปากคลองบางนางรมก่อนจะออกทะเลที่อ่าวประจวบไปนะคะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักก็คือเขาช่องกระจก
แล้วก็มีวัดธรรมิการามวรวิหารด้วยนะคะ
ส่วนเส้นทางการท่องเที่ยวล่องเรือคลองบางนางรมเนี่ย
กลุ่มผู้ประกอบการนะคะเขาก็เตรียมความพร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวแบบนี้คุณ
ก็คือนั่งเรือประมงพื้นบ้าน ไปชมป่าชายเลนแล้วก็ไปชมเนี่ยค่ะ
แหล่งเพาะเลี้ยงหอยนังรมที่มีตลอดแนวลำคลองเลย
แงะออกมาให้ดูนี่นะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหใครที่เป็นคนชอบหอยนังรม
น่าจะถูกอกถูกใจกันแหละนะคะ
ถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะได้รับประทานหอยนังรมสด

เอากระถิ่นฟาดลงไปค่ะคุณ
ยกสดใช่แล้วเนี่ยแล้วก็ไปดูวิธีการที่เขาจะต้องเอ่อ
แกะหอยนางลมอะไรแบบนี้จากฟาร์มเลี้ยงนะคะ
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาเลี้ยงเองกว่าสี่สิบครัวเรือนเลย
ที่จะประกอบอาชีพแบบนี้ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าได้ทานหอยนังรมสดแล้วก็ฟินหวาน
สดอีกแล้วจบ น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะถ้าไปเที่ยวแบบนี้
ก็จะได้ทานแหละแน่นอนนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นจุดขายทางธรรมชาติแล้วก็เป็นแหล่งป่าชายเลนขนาดใหญ่นะคะ
ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ใจกลางเมืองประจวบคิริขัน
ซึ่งคลองบางนางรมก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาต่อไปได้
ในอนาคตเราเชื่อว่าเราจะเตรียมไปฟินกันได้ที่นี่อย่างแน่นอน
เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชน อ่าไปวิถีชุมชนวิถีแบบธรรมชาตินะครับ
ไปทานหอยสดกัน ถูกต้องแล้วก็ร่องเรือไปนะได้ชมป่าชายเลนได้ไปดูว่าเขาเลี้ยงหอยกันยังไง